ตอนนี้หนูอยากรู้อักษรย่อ
แต่มันเป็นเรื่องราวที่คุณแม่โพสต์อีกแล้วค่ะ

ฉันไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งคุณผู้ชม

ส่งให้โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์บอกว่าใครคะ เออคุณผู้ชมกับข่าวนี้เลยค่ะโพสต์ที่บอกว่าคู่จิ้นลวงโลกชาวเน็ตแฉ เออยังไง
ฝ่ายชายมีเมียแล้ว พี่เต่าของเราอีกแล้วนะคะโพสต์ค่ะบอกว่าเลิกเลิกโปรโมทเถอะ
คู่จิ้นนักร้องหนุ่มนางเอกสาวเบื่อมาก
นักร้องหนุ่มเนี่ยเขามีเมียแล้ว

อุ้ยนี่รู้พิกัดบ้านเขาด้วยเหรอคะ
ใช่คุณผู้ชมค่ะดิฉันก็ไปตามสืบเสาะเงาะแงะมา
ร้อยหนึ่งนี่คือลาดพร้าวร้อยหนึ่งใช่ไหม?

เขาบอกว่าคู่จิ้นคู่นี้นะคะอยู่ทางแบบวิก
ทางฝั่งอโศกนั่นแหละเออนะคะแล้วก็เป็นคู่จิ้นที่แบบว่า
ตอนแรกประชาสัมพันธ์หรือว่า พีอาร์เนี่ยแหละค่ะ
อยากจะแบบซัพพอร์ตสนับสนุนโปรโมทขึ้นมา
ให้เป็นคู่ขวัญนะคะสุดฮอตยอดฮิตไปเลยนะคะ
แล้วปรากฏว่าก็มีคนไปแอบสืบรู้นะคะ

แต่ว่าตามพาดหัวจะใช้คำแรงนิดนึงว่าเป็นแบบภรรยาเลย
ก็มีแฟนนี่แหละค่ะอยู่ด้วยกันคอนโดเดียวกัน

ที่แฟนนักร้องเขาเนี่ยมีข่าวคู่จิ้นกับนางเอกดังหรือ

ซึ่งคือมันมีคำที่จะให้คุณผู้ชมได้ช่วยกันคิด
ให้สองสาวได้ช่วยกันคิดนิดนึงนะคะ

นางเอกหน้าใสค่ะฝ่ายหญิง

ผู้ชายเป็นนุ่มอีสานบ้านนา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนุ่มอีสานบ้านนาเป็นนักร้อง
อนแรกทุกคนบอกว่ากันนพัฒน์กับมา
อยากรู้อีกแล้วว่าใครต่อฟังพูดมาต่อ

เขารู้จักกันเขาว่ากันนะคะแล้วก็
เดี๋ยวหมายถึงว่าไอ้คนที่เป็นข่าวเนี่ย

แสดงว่าเขาเป็นเพื่อนกันหมายถึงฝ่ายชายรู้จักกัน

ก็นี่ไงเออก็ค่ายแถวอโศกเขาก็ทำอะไรกันล่ะ
แต่น้องนางเอกไม่ได้อยู่อโศกนะ
เข้าใจผิดนิดนึงแต่เคยทำงานที่อโศก
ไม่กล้าพูดกว่านี้เลยอะกลัวกลัวหลุด
เออนะคะก็เป็นเรื่องราวที่เขาก็เล่ากันมานะคะ
แล้วร้อยหนึ่งอะนะคะตอนแรกก็มันมีหลายหลายหลายซอยนะคะที่เป็นร้อยหนึ่ง
สุขุมวิทร้อยหนึ่งก็มีนะคะอะไรร้อยหนึ่งก็มีนะคะ
แต่ว่าถามมาแล้วเขาบอกว่าเป็นลาดพร้าวร้อยหนึ่ง

นี่แต่เอาจริงอยากรู้ว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ย
น้องคู่จิ้นเนี่ยคุณน้องนางเอกหน้าใส
เขารู้หรือยังว่าฝ่ายชายมีแฟนมีเมียแล้วเนี่ย?
ก็อาจจะยังไม่ทราบนะนะคะ

ฮะ ยังไงอะ

เอ้ากำลังจะเมื่อกี้จะหลุดแล้วนะ

เออแต่ว่าฝ่ายชายมีอักษรสองตัว

ฝากไว้ให้คิดสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม